ไปดูงู งูมีทุกวันจริ
แต่ดูแล้วอย่าเบื่อเพราะว่าเตือนภัยกันนะคะ
เพราะว่าที่ชนบุรีเนี่ยเจองูเหลือมยาวตั้งสี่เมตรบุกบ้านค่ะ
เวลาประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้เองคุณผู้ชม

ไว้ในเล้าส่งเสียงร้องแตกตื่นเหมือน